ไปดูอีกหนึ่งดราม่าคุณผู้ชมดราม่าสวนสัตว์มาอีกแล้ว
อันนี้ไม่ใช่เขาดินนะคะแต่เป็นดราม่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียว

ต่างชาติเนี่ยร้องเรียนเก่งเขาร้องเรียนเราแหละนะ
เขาบอกว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยทรมานสัตว์ทารุณกรรมสัตว์
บังคับช้างว่ายน้ำ
คือมีควานขี่อยู่ข้างบนแล้วก็เอาตะขอเนี่ยเกี่ยวช้าง
แล้วก็บังคับให้ช้างเนี่ยว่ายน้ำโชว์นักท่องเที่ยวโชว์เด็กที่มาที่สวนสัตว์เปิด
เรื่องนี้ถูกเผยแพร่โดยทวิตเตอร์ของหน่วยงานด้านการนำเสนอข่าว
โดยเขาโพสต์คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปช้างว่ายน้ำในสระลึกที่มีกระจกกั้น

เป็นภาพที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ช้างตัวนี้โดนควานช้างบังคับให้แสดง โดนควานขี่และใช้ตะขอช้างแทง
ก็ออกมาเรียกร้องบอกว่าให้ชาวเน็ตช่วยกัน
เรียกร้องให้สวนสัตว์หยุดโปรโมทการท่องเที่ยวที่เป็นการทารุณกรรมสัตว
แล้วก็ให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวงดทำร้ายช้างด้วยนะคะ
ซึ่งต่างชาติร้องเรียนมาแบบนี้เราก็ต้องชี้แจงอะเนาะ
ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขาก็ชี้แจงนะคะ
บอกว่าการนำช้างลงเล่นน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะ
ทั้งช้างแล้วก็ควานเองก็มีความคุ้นเคยกันดี
ไม่ได้มีการรังแก่หรือว่าทารุณสัตว์แต่อย่างใด
นอกจากนี้การให้ช้างออกมาว่ายน้ำก็ถือเป็นการออกกำลังกายอยู่แล้วค่ะ
ส่วนภาพที่เห็นช้างลงไปดำน้ำให้เด็กดูเนี่ย
มันเป็นบริการที่ทางสวนสัตว์เปิดให้เข้าชมมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า แล้ว
หลังจากที่เขาได้สร้างสระว่ายน้ำขนาดใหญ่กว้าง สามสิบ เมตร สูง สี่ เมตร ให้ช้างลงไปเล่นน้ำ
แล้วก็เป็นกระจกใสแบบนี้เหมือนนึกภาพง่ายเหมือนโชว์โลมาอย่างนี้ค่ะ
คือมันเป็นมุมมองใหม่คล้ายแบบอาโคเลียมอย่างนี้

เราไปนั่งดูแล้วก็เห็นว่าโอ๊ยใต้สระน้ำเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะ
คือต้องบอกว่าช้างเล่นน้ำเป็นเรื่องปกติ
ช้างลงไปเล่นน้ำไปอาบน้ำไปว่ายน้ำเป็นเรื่องปกติเป็นพฤติกรรมปกติของช้างจริง
แต่มันอยู่ในแม่น้ำลำทานในป่าในเขา
เรามองไม่เห็นไงแม้กระทั่งเราดูสารคดีเราก็เห็นแค่ว่าตอนมันโผล่หัวขึ้นมาเล่นน้ำกัน
แต่ใต้น้ำเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเล่นกันแบบไหนยังไง
เขาก็เลยสร้างเป็นสระว่ายน้ำพิเศษแบบนี้เพื่อให้เด็กได้ศึกษาพฤติกรรมของสัตว์
วิธีการนำช้างลงสระก็จะมีควานช้างคอยดูแลอยู่ด้านบน
ส่วนช้างที่นำมาโชว์ก็มีการฝึกฝนแล้ว เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไม่มีการทารุณกรรมสัตว์แต่อย่างใด
คือถ้าใครดูสารคดีสัตว์เนี่ยเราก็จะเห็นแหละว่าช้างเนี่ยมันลงไปเล่นน้ำจริง
แต่ว่าถ้าอย่างของเมืองนอกช้างลงไปเล่นเนี่ยควานเขาจะอยู่ข้างบน
ควานก็จะไม่ค่อยได้ได้ลงไปด้วย อันนี้ควานของเราลงไปด้วย
แล้วโดยปกติควานเวลาอยู่บนช้างเขาก็จะมีตะขอเกี่ยวช้าง เป็น อุปกรณ์อยู่ในมือก็เลยมันก็เป็น อุปกรณ์แหละอ่า
อันนี้ก็ต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจนนะคะว่าไม่ได้มีการบังคับให้ช้างลงไปจริง
เพราะปกติแล้วช้างลงไปเล่นน้ำเองได้
มันเป็นอุปกรณ์ที่ควานเอาไว้ควบคุมช้างแหละ
แต่ว่าถ้าเมืองนอกเขามองกันเขาก็จะมองว่าทำไมต้อง อะไรอย่างเงี้ย ต้องไปเกี่ยวไปจิ้มเขา
เรื่องช้างกับต่างชาติที่เขาร้องเรียนเรามาเนี่ยเยอะมีมานานแล้ว
ตั้งแต่เรื่องเอามาเดินในเมืองซึ่งอันนั้นก็ผิดจริงอะนะ
แล้วก็เรื่องที่ต้องใช้อุปกรณ์ในการที่จะทำให้มันเจ็บ